คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสาวคนนี้ก็สุขภาพดีเหมือนกัน
ถอยรถใหม่ป้ายแดงสีดำคันหรูออกมาราคาหกล้านบาท

เลยมีการโต้ตอบคอมเมนต์กันไปมาจากหลายฝั่งนะคะ
ตอนนี้เนี่ยขายได้หรือยังไม่รู้

ควักกระเป๋าจ่ายไปหกล้านบาท
สวยและรวยมากสมศักดิ์ศรีนางเอกแถวหน้าจริงนะคะ

คือความชอบของคนเราเนี่ยนะมันไม่เหมือนกัน

พอได้เงินมาก็อยากจะไปซื้ออะไรที่ตัวเองชอบไง

เพราะฉะนั้นรถจำเป็นต้องมีราคาแพง
เพื่อว่าจะได้แบบมีความแข็งแรงถูกต้อง